ว่านานแล้วใช่ไหม อุ้ยนึกว่าเลิก ครับ
ฟังอยู่แต่ว่าทำงาน วันนี้ลงทุนโทรหน้าไมค์เลยอยากฟัง
ค่ะ ฮัลโหล อะ สายตัดไปละ โอเค ได้เลย ขอบคุณคุณรุแล้วกันนะคะ
ได้มาแล้วหนึ่งเพลงเห็นไหมนะคะเออเรื่องแบบนี้นะคะ
ลองลองกดดูค่ะ คุณผู้ฟังไม่แน่หรอกสายต่อไปนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้
ดูอย่างคุณรุตสินะคะ วันนี้โทรติดหน้าไมค์อีกต่างหาก
สายสองมาได้เลยนะคะ วางสายเป็นที่เรียบร้อย
แล้วกดดซะในลังค์ขอบคุณค่ะครับนะครับ

ก็เชิญคิดไหวอย่าเสียแบบแค่ตายโจรกลงไป
สวัสดีครับทุกคน